ก็จัดเต็มกันต่อเลยดีกว่าสำหรับเรื่องของบุญนะ
ไปชมความสวยงามของพระพุทธรูปหินลาวา
หนึ่งเดียวในประเทศไทยพิกัดอยู่ที่ไหนไปดูค่ะ

วัดถ้ำกระบอกนะคะอยู่ที่ตำบลขุนโขลน
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ
วัดถ้ำกระบอกเป็นที่รู้จักกันในฐานะสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดใช่ไหมคะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าวัดถ้ำกระบอกเอง
มีสถานที่ท่องเที่ยวมีจุดต่างที่น่าสนใจน่าตื่นตาตื่นใจมากเลย
นี่คือพระพุทธรูปหินลาวาขนาดใหญ่

ตั้งล้อมรอบเป็นวงกลมเลยนะคะนี่ค่ะ
เป็นล้อมรอบวงกลมแล้วก็จะมีพระพุทธรูปอีกหกองค์

เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเลขด้วย
บวกช้าจังเลยยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบเอ็ดโอ้

อยู่ที่บริเวณลานกลางแจ้งแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะมีปางสะดุ้งมาร
ปางปฐมเทศนาปางประธานพร

ทั้งหมดเนี่ยองค์ทั้งหมดจะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้

เพราะว่าสร้างมาจากหินแร่ต่างจากทั่วประเทศ

สูงจนละลายกลายมาเป็นลาวา
เป็นลาวาเสร็จก็หล่อขึ้นมาเป็นองค์พระพุทธรูป
แบบนี้ค่ะถึงเรียกว่าพระพุทธรูปหินลาวา
ใช่เอาหินมาหลอมเป็นลาวา

ก็ตั้งประดิษฐานอยู่บนลานธรรมนะคะ
ถือว่าเป็นแห่งเดียวในเมืองไทย
ที่มีพระพุทธรูปหินลาวา
ท่ามกลางทัศนียภาพของธรรมชาติ
และภูเขาหินสลับซับซ้อนที่สวยงามมากแบบนี้

คือปกติแล้วพูดถึงวัดถ้ำกระบอก
ไม่ได้มีใครอยากไปพูดตรง

ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าที่นี่มีพระพุทธรูป

วัดถ้ำกระบอกทุกคนไปได้
ใช่นะคะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด

ใช่ค่ะถูกต้องนะนี่คืออีกหนึ่งจุด

ก็คือพระบรมรูปลาวา
ของในหลวงราชการที่เก้านะ

สูงยี่สิบเก้าเมตรนะคะสวยสง่างามมาก

ซึ่งทางวัดสร้างถวาย

ซึ่งปัจจุบันก็มีการปรับภูมิทัศน์

ทัศนียภาพใหม่ภูมิทัศน์ใหม่ความสวยงาม
ให้ตรงนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น

ผมมีคิวไว้แล้วประมาณสัก สามสี่ เดือน
ต่อจากนี้นัดกับเพื่อนเอาไว้

จะไปที่สระบุรี ไปที่สระบุรี

ถ้ามีโอกาสเราไปไม่ต้องไปยอมบาท

ร่วมกันทำนุบำรุงศาสนา พูดดี เป็นสีแก่ปาก ใช่ เอ้ยดิฉันเคยไปที่วัด
บอกไปถ่ายรายการตลอดข่าวนี่แหละคือทางเจ้าอาวาสนะคะแล้วก็พระที่นั่นเนี่ยมีโครงการดีๆด้วยนะเขานำใบไม้อะใบไม้เก่าๆนะมาอัดมาอัดมาทำเป็นจานอะ
ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันดีขึ้นด้วยเห็นไหมมีเรื่องดีมากมาย